คืออย่างนี้เขาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
แอปพลิเคชันกองสลากพลัส

แล้วปรากฏว่าถูกรางวัล

ผู้บริหารของกองสลักพลัสคุณน็อตค่ะ
ขับรถเฟอรารี่ป้ายแดงเลยนะคะ

ห่อไปมอบให้คุณบุษบาถึงที่เลยค่ะ
ไหนเงินสิบสองล้านมันเป็นยังไงมาดูสิ
อันนี้ลอตเตอรี่ครับ นี่ฮะผู้โชคดีครับ
อ่าชูกับกล้องหน่อยจ้า
ล้านนะฮะ นี่
คือตอนซื้อสลากเนี่ย
ผ่านกองสลากพลัสเนี่ยจะไม่ได้ตัวลอตเตอรี่จริงใช่ไหมคะ?
นี่ค่ะเอาลอตเตอรี่ตัวจริงคุณน็อตบอกว่านี่ไง
ของผมเนี่ยมีไม่จกตาแน่นอน
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านสองใบ
ให้กับคุณบุษบาซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าย่านเยาวราช

หลังจากนั้นค่ะเห็นไหมคะมีทีมงานไปถ่ายทำด้วย
ตอนมอบเงินเนี่ยก็ต้องแหมมีประจักษ์พยานอะเนาะ
นะคะเงินตั้งสิบสองล้านบาทนี่พี่เบิร์ต

สิบสองล้านในกระเป๋าใบนั้นน่ะ

เอามานับกันให้เห็นเต็มตาเลยนะคะ
มาเป็นปึ้งเป็นปึ้งอย่างนี้
เป็นฟ่อนเลยนะคะนั่นนั่นนั่น
ฟ่อนสิบสองมัดด้วยกัน

ถูกหวยถูกหวยถูกหวย
ส่วนเรา ทำงาน ทำงาน ทำงาน ถูกกับ ที่อื่นได้ถ่าย กับ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่

คือตอนที่เอาเงินมากองไว้ให้
ตอนแรกกะว่าจะให้คุณบุษบาไปเลยเงินสดสิบสองล้านบาท
แล้วก็จะพาคุณบุษบาเอาเงินจำนวนนี้ไปเข้าบัญชีธนาคาร
แต่ปรากฏว่าตอนที่มอบให้เนี่ยธนาคารปิดแล้วนะคะ
ก็มี การโอน ให้โอนให้เลยสดๆสิบสองล้านบาท โอนให้เลย แล้วจะบอกว่าคุณน็อตบอกว่า อุ้ยแล้วเก็บไงอะ โอ้โ ห
คือปกติใครที่เคยถูกรางวัล
จะรู้เลยว่าเวลาเอาเงินไปขึ้นรางวัลต้องจ่ายภาษี
อาจจะไม่ได้เงินสิบสองล้านบาทเต็มนะ
แต่คราวนี้คุณโน๊ตบอกว่า สิบสอง ล้านบาทจุกๆเต็มๆเลยค่ะเลยค่ะ
ไม่ต้องจ่ายภาษีสักบาทส่วนของภาษีเดี๋ยวจ่ายเอง
คุณน็อตเป็นผู้ออกให้นะคะอ่า
คุณผู้ชมทีนี้อยากรู้ไหมคะว่าคุณบุษบาเอาเลข
คือตั้งใจจะไปซื้อหนึ่งเก้าหกแต่มันพ่วงสามหนึ่งเก้ามาข้างหน้า

คือคุณบุษบาบอกว่าทำบุญร้านวันที่สิบเก้าเดือนหก
จะทำบุญร้านสิบเก้าเดือนหกเนี่ย
ก็เลยไปซื้อสลากรางวัลเลขท้ายหนึ่งเก้าหกเหมาทุกใบ

นี่มีที่มาที่ไปนะ มีที่มาและที่ไปค่ะนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นะคะซื้อมาเหมาทุกใบเลยที่เป็นหนึ่ง
ปรากฏว่ามีสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โหสุดยอดฉันชื่อบุษบา
แต่งวดนี้รางวัลที่หนึ่งสำหรับกองสลักพลัสเนี่ย

รวมเป็นเงินสามสิบหกล้านบาทด้วยกัน
ในวันนี้คือสองมิยอมิถุนายนค่ะ

ผู้โชคดีรายต่อไปที่จังหวัดราชบุรี

ส่วนอีกสิบแปดล้านบาทนะคะ

วันนี้จะไปมอบให้ทั้งราชบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีจ้ะ

หวยตุ๊ดหวยตุ๊ดหวยตุ๊ด